สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยฝนเยอะอากาศชื้นนอกจากจะทำให้คนป่วยแล้ว
ต้นไม้ใบย่ากล้วยไม้ด้านหลังนี้โอ้โหเชื้อราขึ้นเพียบเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะจากการตรวจสอบสภาพอากาศเป็นแบบนี้นะ
ภาคเหนือและภาคอีสานช่วงนี้ฝนปนหนาวนะจ๊ะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก
ภาคใต้ตอนบนฝนเยอะเหมือนเดิมเลยค่ะตรวจสอบตามรายภาค
เริ่มที่จุดที่มีความหนาวเข้ามายืนกันก่อนเลยนะคะก็คือภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ
เหนือภาคอีสานตอนนี้นะคะฝนปนหนาวถ้าจุดไหนที่มีฝนก็เป็นฝนหนักอีก
ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันเกษตรกรตอนนี้เร่งสำรองน้ำปลายฤดูฝนไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งกันด้วยนะคะ
ส่วนเกษตรกรระวังโรคจากเชื้อราอากาศมันชื้นนะเนาะ
อย่าปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะและระวังหอยเชอรี่กำลังระบาดเลยค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะ
เสี่ยงน้ำท่วมเลยนะช่วงนี้นะคะและน้ำล้นตลิ่งด้วย
เกษตรกรระวังโรคเชื้อราในสวนกล้วยไม้เหมือนดิฉันเนี่ยค่ะ
ไม้ผลก็ต้องระวังเชื้อราด้วยระวังโรครากเน่าในพริกเหมือนกัน
จุดที่มีฝนคลื่นสูงสองเมตรนี่หมายถึงจุดที่เป็นชายฝั่งของภาคตะวันออกนะคะ
ส่วนภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันด้วยเหมือนกัน
จุดนี้จะมีน้ำป่าด้วยนะคะน้ำล้นตลิ่งก็มา
ส่วนเกษตรกรในพื้นที่ภาคใต้ระวังโรคเชื้อราในสวนยางและหนอนระบาด
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
เน้นเลยค่ะฝั่งอันดามันเรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ